มีคนที่เขาโพสต์ภาพอาหารกลางวัน
ถาดหลุมของเด็กนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อยู่แถวมีนบุรี

เราไปคุยกับท่านผอของเรียนมาแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟัง
แต่คนที่โพสต์เนี่ยบอกว่า

อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาเนี่ย
มาดูให้หน่อยดูสิถาดหลุมอาหารกลางวันของเด็กเนี่ยโอ้โห
แทบจะไม่มีกินเลยดูอะข้าวนิดนึงกับนิดนึง
ไม่มีอะไรที่แบบเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นผักอะไรเลย
นะฮะหรูสุดข้าวต้มซี่โครงไก่ก็มีบางวันอย่างเงี้ยนะครับ
เห็นแล้วมันก็โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างในนี้มีเมนูแกงกะทิฟักทองใช่ไหมฮะ
นี่ครับบางทีก็ซี่โครงไก่เป็นข้าวต้มเนี่ยนะครับ
เราก็ตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
เกี่ยวกับกรณีนี้โรงเรียนนี้เนี่ยนะครับ
ไปตรวจสอบแล้วคือโรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือ
เป็นโรงเรียนที่ถูกระบุอยู่ในสื่อออนไลน์ ได้คุยกับท่านผอแล้วนะครับ ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ นางชนันทราวรรัตน์นะครับ
ท่านผอชะนันเนี่ยบอกว่า ความจริงแล้วเป็นแบบนี้
ทางโรงเรียนเนี่ยมีแม่ครัวที่จะมารับเหมาทำอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะครับ
โดยได้รับงบประมาณอุดหนุนมาอยู่ที่สามสิบบาทต่อหัวของเด็กนักเรียน
มีทั้งอาหารเช้าด้วยเป็นอาหารจานเดียวอย่างเช่นข้าวไข่เจียวข้าวกระเพราหมูแล้วก็ข้าวผัด
อันนี้ราคาหัวละสิบบาทกลางวันจะคิดหัวละยี่สิบบาท
มีกับข้าวสองอย่างมีของหวานหรือผลไม้ตามฤดูกาลอีกหนึ่งอย่าง
รวมสองมื้อเช้ากลางวันก็เป็นสามสิบโรงเรียนนี้จัดสรรให้สองมื้อเลย
โดยในเงินจำนวนนี้จะครอบคลุมทั้งค่าแรงของแม่ครัวสี่คนด้วย
แล้วค่าแก๊สด้วยนะบวกกับวัตถุดิบที่เอามาปรุงอาหารอีก
ประเด็นที่โลกออนไลน์เอาไปเผยแพร่ไปแชร์และวิพากษ์วิจารณ์กัน
ท่านผอโรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือบอกว่าแบบนี้ครับ
มันคือวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นมันเป็นปัญหาของนักเรียนชั้นป สี่ ที่คุณครูปล่อยลงมากินข้าวช้า
ในตอนกลางวัน ทำให้กับข้าวในโรงอาหารมันหมด
ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาวัตถุดิบเท่าที่มีอยู่
เอามาทำกับข้าวให้เด็กนักเรียน

คุณภาพมีแต่ผักไม่มีเนื้อขอชี้แจงว่าไม่จริงนะครับเป็นการเข้าใจผิดครับ ถ้าให้วิเคราะห์นะคะก็อาจจะเกิดจากการที่ว่าเด็กบางคนเอออย่างอาหารมื้อกลางวันเนี่ย
เราจะมีกลับสองอย่างนะคะแล้วก็มีขนมอีกหนึ่งอย่าง
หรือผลไม้ตามฤดูกาลนะคะเด็กบางคนอาหารสองอย่างนี้
อีกอย่างหนึ่งอาจจะชอบ อีกอย่างหนึ่งไม่ชอบก็ไม่เอา
ก็จะเอาอย่างเดียวนะคะบางคนอย่างแกงจืดไม่เอาผัก
ก็จะเอาแต่ไก่กับน้ำ เลยก็กลายเป็นว่าเป็นน้ำซุป นะคะ อ๋อปรากฏภาพออกไปบนโลกโซเชียลแบบนั้นใช่ไหม
อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันการสื่อสารนะคะ
ก็มีเข้ามาสองลายนะคะเป็นคุณแม่กับคุณยาย
มีสองลายก็เข้ามาคุยนะคะแล้วก็ได้อธิบายทำความเข้าใจ
ก็รู้สึกว่าท่านทั้งสองรายจะเข้าใจ
อธิบายกันเข้าใจแล้วคุณจิรายุบุญชูเขาไม่ได้ถามแค่ผอนะ
ไปถามน้องนักเรียนเขาก็ยืนยันว่ามีคุณภาพจริง

เดี๋ยวจะมีการเชิญผู้ปกครองของนักเรียน
แล้วก็ชวนเด็กนักเรียนด้วยมาพูดคุยมาประชุมทำความเข้าใจกัน
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่ามีปัญหาแค่มื้อเดียววันเดียวจริงจริง

เห็นมีกรณีอยู่ที่โรงเรียนวัดวงเดือนอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
ก็ปรากฏว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่แม่ครัวทำงานนะครับ
แม่ครัวที่เพิ่งไปสาบานเมื่อวานนี้ป้าแต๋วนางพันธิพาเอี่ยมละเอียดนะครับ
ก็ยืนยันว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมามีคุณภาพ
แล้วก็ไม่เคยทำอาหารแบบไม่มีคุณภาพ
วันนี้ก็มาทำงานวันสุดท้ายแล้วแต่ก็ทิ้งทวนเอาไว้หน่อยหนึ่ง

บอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องอาหารกลางวันของโรงเรียนวัดวงเดือนที่อำเภอหันคาชัยนาฏไม่มีคุณภาพเนี่ย
ในช่วงเวลาที่จะต้องมีการหาผู้ที่จะมาทำอาหารกลางวันเจ้าใหม่
สัญญาของของเจ้าเธอที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะหมด
ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาเสนอว่า ให้ทางโรงเรียนไปซื้อวัตถุดิบจากร้านที่เป็นเครือญาติของเขา
ของคนที่มาเสนอแต่โรงเรียนบอกไม่ได้มันมีเอกสงค์เอกสารระเบียบการจัดจ้างไว้แล้วว่าจะต้องจ้างแบบ
เหมาแม่ครัวมาทำแล้วให้แม่ครัวเนี่ยไปซื้อเนี่ยแต่มันก็เลยเกิดกรณีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะว่าต้องการเอาเธอออกหรือเปล่า ใจหายเหมือนกันแต่ว่า มันก็ ไม่เป็นไรค่ะออกก็ออกเนาะเรารับผิดชอบไปค่ะ ไม่เครียดอะไรมากแต่ก็สงสัยนะคะ คืออยู่มาตั้งนานแล้วอะมันไม่เคยมีปัญหาแต่มันจะมามีปัญหา
แต่โรงเรียนบอกว่าซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นจ้างเหมาแม่ครัวเขาก็ต้องซื้อเอง
แต่ก็คือมันน่าจะเป็นเรื่องที่มีคนอยากเข้ามาแทนเราแน่นอน ใช่ค่ะเพราะว่า ร้านร้านที่เขาเอ่ยอ้างก็คือเป็นร้านที่

อืมเมื่อวานนี้ป้าแต๋วก็เคยท้าสาบานกัน

อาหารกลางวันที่ไม่มีคุณภาพให้กับเด็กนักเรียน
แล้วก็เนี่ยยกมือไหว้หลวงพ่อเสียมพระประธานประจำวัดวงเดือน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพสัทธานะคะ
บอกว่าขอให้โดนบันดาลให้ความจริงกระจ่างทีเถอะ
เธอจะได้พ้นมนธินที่ถูกใส่ร้าย

สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริต
ภาครัฐส่งนายพุทธิพงศ์เลิศสถิต
ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปทนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ก็ได้มีการเชิญคณะครูคนที่เกี่ยวข้องมาสอบถาม
แล้วก็ถามข้อมูลจากผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ
ว่ามีการดำเนินการถูกต้องตามระบบระเบียบวิธีการหรือเปล่า
ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปท.
ก็เลยบอกว่าการลงพื้นที่วันนี้เป็นวันแรกก็ยังดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องไม่ครบนะคะ
เบื้องต้นก็คือขอดูงบประมาณที่มีการโอนงบลงมานะคะ
ก็ยังไม่มีการแล้วเสร็จสำหรับการตรวจสอบนะก็ขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
ก็ดำเนินการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องยืนยันว่ามีความคืบหน้าอย่างไร
ก็จะชี้แจงให้ทราบคาดว่าต้องตรวจสอบย้อนหลังไปนู่นเลยห้าหกปีนะคะ
ว่ามีการดำเนินงานยังไงเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณอาหารกลางวัน ครับ